ไปดูข่าวนี้ไอ้เราผู้ชายก็สงสัย
สงสัยก็เลยถามน้ำแข็งดีกว่า ค่ะ
ผู้หญิงมีโอกาสที่จะตั้งคันโดย
เธอไม่รู้ว่าตั้งคันเมื่อไหร่จนกระทั่งคลอดไหม เฮ้ย

หนึ่งคือรอบเดือนต้องไม่มาเป็นระยะเวลานาน
มีคนที่รอบเดือนผิดปกติมาก
พี่เบิร์ตแต่การเปลี่ยนแปลงในร่างกายมันต้องรู้
เหรอถ้าอันนี้ยิ่งหนักเลย เอาถ้าเกิดลูกดิ้น
เกิดลูกดิ้นถูกไหมถ้าเกิดใกล้คลอดแล้วคือดิ้นแล้วอะ
แล้วจะไม่รู้สึกแปลกใจคิดว่าอะไรท้องร้องเหรอ?
องครากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนั้นน่ะแปลกหนึ่งดูแปลกสองไหม
ลกสองคือเธอคนนี้เนี่ยคลอดลูกใหม่
ทั้งที่เพิ่งจะคลอดลูกไปออกมาลูกเพิ่งสิบเดือน
บ้า ฮะ อะเห็นไหม พอ พอพี่เล่ามาแปลกสองเธอก็บอกว่าบ้า สิบ เดือน
อะไรมันจะปุ๊บปั๊บรับโชคมดลูกยังไม่ทันเข้าอู่เลยมั้งป่านนั้นน่ะ
เอารีบพี่เขาจะรีบอยากมีลูกเยอะ เอาทีมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดครับ อืม
ช่วยเหลือนางคิมลิทำไมชื่อแปลกคิมลิเขาเป็นชาวกัมพูชาอายุยี่สิบปี
นี่คลอดหน้าห้องน้ำเลยในห้องเช่าเลขที่ห้าหมู่ห้าตะบนหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ
รกยังติดอยู่เลยน้ำแข็ง สามีให้นั่งหนุนให้กำลังใจอยู่ให้หนุนตักกำลัง ใจอยู่ โอ้โห เหรอ
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแรกคลอดน้ำหนักน้ำหนัก สองพันเจ็ดร้อย นะ
บางใครชอบบางคนชอบเลขเด็กเด็กคลอด สองพันเจ็ดร้อย กรัมปลอดภัยดีครับ
ตกใจด้วยงงด้วยดีใจด้วยในเวลาเดียวกัน
คุณผู้ชมว่าเป็นเป็นมันต้องเป็นไปได้สิเพราะว่าเป็น
แข็งแรงในร่างกายมันก็อาจจะแบบแข็งแรงมากร่างกายเจริญพันธุ์เต็มที่อะไรประมาณนี้ ครับ
เขาบอกอะไรนะหัวปีท้ายปีเนี่ยแบบนี้เป็นแบบนี้
คือความจริงที่เห็นเนี่ยคือแบบหัวปีท้ายปีนี้มันยังแบบยังมีช่วงห่างมากกว่านี้นะ
นี่พี่ น้องห่างกันไม่ถึงขวบเลยสิ แต่อันนี้เนี่ยเออ